เพราะว่าที่งานศพเขามีการประดับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เห็นไหมนี่คือที่งานศพนะ
ประดับเป็นหางนกยูงยาวลากพื้นแบบนี้เลย
แต่ว่าสิ่งของที่นำมาประดับประดาหน้าเมนค่ะ
จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อ บุญได้อีกนะครับ ถูกต้อง
นี่ไงพอเสร็จงานศพแล้วก็เอาของพวกนี้ไปแจกจ่ายให้กับคนที่เขาไม่มีจะกิน
คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะคะไม่เสียของด้วย
ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยของคนจัดงาน
คือเขามีแนวคิดว่าไม่เอาไม่เอาพวกดอกไม้มาประดับ

เอาอย่างนี้ไปแจกให้คนที่เขาไม่มีได้กินอิ่มท้องด้วยนะคะ
นี่คืองานพระราชทานเพลิงศพนายสมพงศ์บูรณโสพล

เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี
ก็มีการจัดงานขึ้นที่กองทัพภาคที่สองอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อบ่ายวานนี้นะคะ
แล้วการตกแต่งเมนเนี่ยคุณผู้ชมต่างจากงานศพอื่น
เพราะว่าเราก็จะเห็นว่างานศพประดับด้วยดอกไม้ถูกไหม
กลบความโศกเศร้าของงาน
แต่งานนี้เขาไม่ได้ใช้ดอกไม้เลยค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช้ข้าวสารใช้ปลากระป๋อง
ใช้น้ำมันพืชมาตกแต่งเมน
แล้วดูสิตกแต่งได้สวยงามไม่แพ้ดอกไม้สดเลยค่ะ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายเจตบุรณโสพลบอกนะคะ
บอกว่าครอบครัวปรึกษากันแล้ว
คิดว่าน่าจะเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งมาประดับแทนดอกไม้
เพราะว่าอย่างน้อยเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลังจากเสร็จพิธี
ไม่ได้ต้องทิ้งเหมือนดอกไม้สด
ก็เลยว่าจ้างร้านตุ๊กดอกไม้ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

ให้มาช่วยหน่อยช่วยตกแต่งให้แต่เปลี่ยนจากดอกไม้ไง
เพราะว่าร้านดอกไม้เขามีความสามารถในการจัดเรียงประดับประดาตกแต่ง
แต่เปลี่ยนจากดอกไม้มาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ส่วนแบบถ้วยเนี่ยก็ใช้ประมาณพันกว่าถ้วย
แล้วดูสิคะออกมาสวยงาม
ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าราคาเนี่ยมันสูงกว่าดอกไม้สดก็จริงอยู่
แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ต่อนะคะ
เขาก็ตั้งใจจะเอาไปแจกจ่ายให้กับนักเรียน
โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา